หลังจากที่เราไปพบร่างของน้องพาคินเสียชีวิตนะฮะ
ทางด้านของพ่อแม่เองก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการณ์ตายนะครับ
แม้จะหายไปเก้าวันก็ตามนะครับ
ตลอดเก้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการกระจายกำลังการค้นหาน้องพาคิน

หลังหายตัวออกจากบ้านที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนล่าสุดเมื่อวานก็เจอแล้ว
โดยชาวบ้านไปพบศพเด็กชายลอยคว่ำหน้า
เสื้อไม่สวมกางเกงอยู่ในคลองไส้ไก่นะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนไร่มะขาม
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
จุดที่พบศพเนี่ยเป็นคนละจุดกันกับที่ตำรวจกับกู้ภัยนั้นระดมกำลังค้นหาเมื่อวาน

จากนั้นนางอารยาขัวลำหานอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายโชคชัยคิดตลอดอายุสามสิบสองปี
เป็นพ่อแล้วก็แม่ของน้องพาคินครับ
เดินทางไปดูศพทั้งสองคนก็ยืนยัน
น้ำร้องไห้ร้องห่มยืนยันว่าเนี่ย
เป็นลูกเขาเป็นน้องพาคินจริง

กอดคุณตาร้องไห้
โดยคุณแม่ร้องไห้ตลอดเลยครับ

ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะไปที่นาครับ

จุดเนี่ยก็ได้กลิ่นเอ๊ะทำไมเหม็นเน่าก็เลยมองหาที่มาของกลิ่นเหม็น
อันนั้นแล้วไปพบบางอย่างลักษณะคล้ายกับเด็กลอยอยู่ในคูน้ำ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าเพราะมันก็คล้ายนะฮะ
ค่ะน้องขวบกว่าเอง ก่อนจะลงไปดูแบบชัดอีกครั้ง
เพราะว่าอ้าวไม่ใช่ตุ๊กตากลายเป็นเด็กอะครับก็มั่นใจว่าเอ๊ะ
จะเป็นน้องพาคินที่หายไปเพราะว่าก็ติดตามข่าวน้องอยู่
ก็เลยแจ้งจำรวจให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับส่วนแม่ของน้องพาคินบอกว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกนะฮะเพราะว่าก็มีความเป็นไปได้
ว่าน้องนั้นจะต้องถูกน้ำซัดไปเนื่องจากว่าน้ำก็ไหลเชี่ยวกรากเหมือนกัน
ประกอบกับพาคินเองเคยลงไปเล่นน้ำเป็นประจำกับตากับยาย
อาจจะคิดว่าลงได้แล้วก็ลงไปเองนะฮะ
ส่วนกรณีที่มีคนกล่าวหาว่าแม่เอาลูกไปขายหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอเนี่ยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีทางขายลูกกิน
แต่เธอเนี่ยก็ไปห้ามความคิดของใครไม่ได้ ขณะที่ตอนนี้ศพของน้องพาคิน
ถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ส่วนชาปนกิจก็จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะ
ก็เสียใจด้วยกับครอบครัวนี้แต่ว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา
สามารถที่จะเป็นอุทาหรณ์ได้ว่าลูกเล็กอย่าให้คลาดสายตาเป็นอันขาด
ใช่ค่ะคือพยายามอยู่ในระยะเอื้อมถึงไว้นะคะ
เพราะว่าเด็กเป็นวัยกำลังเรียนรู้ด้วยไป